คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของตำรวจฝ่ายหนึ่ง

ตำรวจบอกว่าเอ้ยคนคุณคุณรับผู้โดยสารนอกป้ายได้ยังไง
อันนี้ผิด ครับ อ่าใช่อันนี้มีความผิด
แต่คนขับรถเมย์บอกว่าโอ๊ยผมก็จอดรถอยู่รถมันติด
ผู้โดยสารเดินขึ้นรถมาเองจะให้ผมทำยังไง เออ
รถเมล์เนี่ยผิดอะไรคุณผู้ชมงานนี้ชาวเน็ตเสียงแตกเหมือนกัน
ครับ ทั้งสองฝั่งเลยแต่ว่าอยากให้ไปดูเหตุการณ์ชุลมุน
นี้กันก่อนค่ะ ที่มาจับคุณเนี่ยรับนอกป้าย ไม่รู้ มันไม่ได้นอกป้าย รถมันติด คุณเข้าใจไหมว่ารถมันติดคนจะขึ้น
มันติด อย่างนี้มีคนขึ้นถือว่าไม่รับใช่ไหม อ้าวแล้วจะให้ถ้าเขารายงานพวกหนูแล้วคุณตำรวจรับผิดชอบให้พวกหนูไหม
ไปจ่ายที่ขนส่งอะใครจะเป็นคนรับผิดชอบให้หมูจ่ายห้า

พวกหนูได้ได้กันวันละหกร้อยเจ็ดร้อยจะเอาไหนไปจ่ายให้
ผู้โดยสารรายงานพวกหนู
แล้วพวกหนูจะเอาไหนไปจ่าย ถ้าพวกหนูไม่รับก็เออ รถคันนี้ไม่รับผู้โดยสารนะรายงาน
เรื่องราวอย่างที่ได้ยินเสียงเลยนะคะกระเป๋ารถเมย์ก็บอกตำรวจเนี่ยจะให้ทำยังไงนะคะ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part ห้าจุดสอง โพสต์คลิปนี้ระบุข้อ
ความบอกว่าผิดมากไหมใครผิดรถติดผู้โดยสารเดินขึ้นรถนอกป้ายกับเจ้าหน้าที่บังคับใช้ก
ฎหมาย ขอบคุณ ติ๊กต็อก ในคลิปจะเห็นนะคะว่ารถเมล์สาย

จอดอยู่นิ่งๆเพราะว่ารถติดแต่ว่าไม่ได้ปิดประตู
ก็เลยมีผู้โดยสารเนี่ยเดินขึ้นไปบนรถ
จากนั้นตำรวจสองนายขี่รถตามมาถามคนขับถามกระเป๋ารถเมย์ว่า
ทำไมถึงรับผู้โดยสารนอกป้าย
ในขณะที่ทางฝั่งรถเมย์เองก็มีการถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ตลอดเวลา
แล้วก็พยายามอธิบายให้ตำรวจฟังนะคะ

แต่ว่ารถมันติด ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นมาเองแล้วจะให้ทำยังไง ถ้าผู้โดยสารเนี่ยไปรายงานที่ขนส่งว่ารถเมล์ปฏิเสธไม่รับเนี่ยจะทำยังไง ครับ เออ ครับ
แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันพักใหญ่เลยคุณผู้ชมคะ
ก่อนที่ตำรวจจะถ่ายรูปรถเมย์ถ่ายป้ายทะเบียนรถ
ทำให้ทางฝั่งรถเมย์เนี่ยไม่พอใจ
บอกว่าถ้าจะไปโรงพักเนี่ยก็ไปได้
แต่ตำรวจต้องจ่ายค่าโดยสารคืนให้กับผู้โดยสารเองนะ
แล้วจังหวะนั้นน่ะผู้โดยสารที่อยู่บนรถอะ
ตะโกนขึ้นมาเลยคุณตะโกนบอกตำรวจ
ให้ปล่อยไปเถอะปล่อยไปเถอะอยากกลับบ้านแล้ว
เหนื่อยมากแล้วคุณผู้ชมคะ
ไปดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตอนนี้กันหน่อยค่ะ
จะให้พวกหนูไปโรงพักใช่ไหม ใช่

เดี๋ยวให้พี่คืนเงินผู้โดยสารให้หนูคนละสิบบาท

เดี๋ยวไปด้วยเลยเพราะถ้าคิดว่าพวกหนูผิด คืนให้เขาค่ะคนละสิบบาท

ไม่นี่อยู่แล้ว ถ่ายคลิปไว้แล้วก็มีคลิปเราไม่ผิดผู้โดยสารดูนี่เธอถ่ายผู้โดยสารนะก็ถามผู้โดยสารเลย ว่าเรา
นี่นะคะคนเต็มรถค่ะแต่ตำรวจบอกว่าทำผิดกฎหมายนะคะ

มีหมด นี่ค่ะดูไว้นะคะ
โอ้โห เหตุการณ์นี้นะคะอืม

ไปฟังเสียงชาวเน็ตกันบ้างว่าอย่างไร

เนี่ยบอกว่าแหมที่อย่างนี้เข้มกฎหมายเชียวนะ

กฎหมายจราจรว่ากล่าวตักเตือนกันได

เจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามหน้าที่ก็โดนด่า
ถ้ารับนอกป้ายผู้โดยสารโดนรถชนก็ดราม่าอีก

รถเมล์มินิบัสกดปุ๊บจอดปั๊บนอกป้าย
เลยป้ายแถมอีกป้ายมีหมดทำไมไม่ไปจับ

บางคนก็บอกว่ารถติดคือข้ออ้างขึ้นหรือลงนอกป้ายไม่ได้อยู่แล้ว
มันอันตรายจากคนขี่รถมอเตอร์ไซค์
เห็นไหมคะเราก็เห็นภาพจากฝ่ายที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน
แต่เอาละเหตุการณ์นี้สุดท้ายก็ตกลงกันได้นะคะ ใช่ครับ